ที่เขาบอกว่าเป็นผู้ก่อการดีนะ ผู้ก่อการดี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

ของลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาเนี่ยนะพยายามจะเข้าไปห้าม
ห้ามไม่ให้ในตั้มมาไลฟ์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากลุงพลก่อน
แล้วบางช่วงบางตอนก็มีเสียงเตือนของผู้หญิงก่อนหนึ่งครั้งด้วย
แล้วก็กลายเป็นเสียงด่าทอระหว่างในตั้มกับผู้ชายคนหนึ่ง
จากนั้นไม่นานครับลุงพลเดินเข้ามาถามถ่ายอะไรอะ
แล้วก็มีการกระชากขาตั้งกล้องแล้วก็มือถือของในตั้ม

จังหวะนี้แหละ ด้านซ้ายเนี่ยหน้าของลุงพลแน่นอนฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมือถือก็ร่วงลงกับพื้นหลังจากนั้นสัญญาณขาดหายไปเลย
หลังจากนั้นนายตั้มผู้ก่อการดียูทูบเบอร์ผู้เสียหาย
ไปที่โรงพยาบาลเขาวงจังหวัดกาลสินครับไปตรวจร่างกาย
เตรียมจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพลและก็พวกครับ

ลุงพลเขาชี้แจงว่า
วันนั้นไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายนะไม่ได้มีการต่อย
จะมาลบไลฟ์เท่านั้นเอง ส่วนตัวคิดว่าคงไม่มีใครมาแจ้ง
ความตัวเองเพราะไม่ได้มีปัญหากับเขามาก่อนอยู่
เขาก็มาเองแล้วก็ไม่รู้ว่ามีเจตนาดีหรือไม่ และตัวยูทูบเบอร์ ที่เข้าไปตักเตือนเนี่ยก็เตือนด้วยความสุภาพนะ
เออคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ามองเห็นว่าเป็นเตือนด้วยความสุภาพหรือเปล่านะ ส่วนสาเหตุที่ไม่อยากให้ใครมาไลฟ์นั้นเพราะจุดนี้กำลังมีการขนย้ายมีการเชื่อมเหล็กแล้วก็เลื่อยอยู่ อืม
จึงไม่อยากให้คนที่มีความศรัทธาองค์ปู่ได้เห็นหรือว่ามีภาพที่ไม่ดีสื่อออกไปมันถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเป็นการชี้แจงของลุงพลครับ